เหตุการณ์ที่ตำรวจที่ร้อยเอ็ดนะครับ

วันนี้ตำรวจท่านนี้เนี่ยตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะฮะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ
ตำรวจไปปิดล้อมจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดนะครับ
ที่ได้ รับ รายงานข่าวว่าจะมาจาก อุบลรัช ธานี จะ คนล่ะ คุณแลนเขา ป้าเหรอ
ลักลอบขนยาบ้าเข้ามาในพื้นที่
ก็ใช้รถบรรทุกสิบล้อฮะจอดขวางถนนเลยนะฮะ
ในเส้นที่คนร้ายจะขับรถผ่านครับ
เป็นถนนสายสุวรรณภูมิยะโสธร
กมที่หกถึงเจ็ดบ้านด่านน้อยตะบนเมืองทุ่งนะฮะ
เมื่อวานนี้ปิดล้อมแล้วก็ยิงปะทะกันนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะฮะ
จะเห็นว่าตำรวจเนี่ยใช้รถบรรทุกเนี่ยปิดเส้นทางเลย
แล้วก็เอารถยนต์เนี่ยเข้าไปนะครับ
ในส่วนของรถที่คนร้ายเนี่ยขับมา
เดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์ภาพเหตุการณ์หน่อยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ

ท่านผู้ชมครับมีการยิงต่อสู้
คนร้ายถูกวิสามันไปสามศพนะครับ
นายกิตติวัฒน์อายุ สิบเก้า นายสมบูรณ์อายุ ยี่สิบ
สองคนนี้เป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอีกคนนึง

ของกลางยาบ้ายึดได้สามกระสอบนะฮะ
แสนเมตรนะครับมียาไอซ์อีกหนึ่งกิโลกรัม
แล้วก็พวกอุปกรณ์เสพยาบ้าเสพยาไอซ์ด้วยนะครับ

ดาบตำรวจสมศักดิ์ธานเวศ
ตำรวจชุดสืบสวนสพสุวรรณภูมิ
ถูกคนร้ายเนี่ยตอนที่ยิงสวนออกมาเนี่ย
คือกระสุนนี่ถากหน้าผากไปนัดหนึ่งนะฮะโอ้โห

คือนี่ฮะโชคดีมากแค่ถากหน้าผากนะครับ
แต่เข้าเอวอีกสองนัด

แสดงตัวเข้าจับกลุ่มคนร้ายเป็นคนแรก

วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
มีกล้องวงจรปิดที่ท่านผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่ฮะ
บันทึกเหตุการณ์เก้าโมงเช้าเมื่อวานนะ
รถยังสัญจรผ่านไปมาปกติ

รถคันอื่นก็ไปต่อไม่ได้นะครับรถบรรทุก
มีคันบนถนนเนี่ยจอดนิ่งสนิทอยู่นะครับ
กระบะสีขาวคนร้ายขับมา

มีรถกระบะตำรวจจี้มานะครับ
คนร้ายต้องหักหลบลงข้างทางเพราะเจอรถบรรทุกปิดถนนนะครับ
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นมีการยิงกัน
แล้วท่านผู้ชมเห็นนี่ฮะเห็นหลังไวเนี่ยใส่เสื้อสีดำเนี่ย
ระยะกล้องวงจรปิดมันจะไกลหน่อย อย่าวิ่งหนีลงท้องนาก่อนคนแรก ค่ะ
คนที่สองเสื้อเหลืองวิ่งตามไป แล้วระหว่างนี้มีการยิงต่อสู้กับตำรวจแล้ว
คนสุดท้ายนี่คนเสื้อขาวเป็นคนขับนะฮะวิ่งลงไปคนสุดท้าย
ซึ่งคนนี้ถูกตำรวจยิงคนแรกนะครับสุดท้ายก็ถูกวิสามันทั้งสามศพนะครับ
เฉียวหน้าผากไปเข้าเอวสองนัด ดาบสมศักดิ์ก็วิ่งประคองตัวมาที่ท้ายรถกระบะ
ของตำรวจที่จอดอยู่หน้าโรงงาน นี่ฮะแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน
นี่ดาบสมศักดิ์ถูกยิงมาแล้วนะครับ เราได้คลิปจากมือถือของชาวบ้านนะครับ
หลังจากคนร้ายเนี่ยรถพุ่งตกข้างทางแล้วชาวบ้านเนี่ย
คนขับรถพ่วงเสื้อสีแดงนะคนขับรถพ่วง
เดินกลับมาที่รถเป็นจังหวะเดียวกับที่ตำรวจเดินไปที่รถกระบะคนร้าย
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้น ทีนี้ชาวบ้านต้องหลบกันเลยฮะ
หอดถนนอยู่แต่ว่ามันบังรถเจ มึงบังอยู่บ่ พุ่น ลังหนึ่งพุ่น ยาวยาว
คุณผู้ชมคะคุณแม่ของดาบตำรวจสมศักดิ์ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
คุณแม่ประมุกธานเวศแม่บอกว่าโอ้โหตอนรู้ข่าวว่าลูกชายถูกคนร้ายยิง
ในใจแม่เนี่ยนะคิดว่าลูกชายไม่รอดกระสุนถากหัวถากที่ลำตัวนะคะ
ลูกบอกว่าพอได้รับแจ้งให้ไปสกัดจับก็รีบไปเลยที่จุดเกิดเหตุ
ตอนที่เดินเข้าไปที่รถไม่รู้ว่าคนร้ายมีอาวุธหรือมีเด็กมีผู้หญิงอยู่ในรถหรือเปล่า
ไม่กล้ายิงกลัวจะเกิดการสูญเสียแล้วกลายเป็นว่าโอ้โหคนร้ายเปิดประตูรถแล้วยิงใส่เลยนะคะ
แม่บอกว่าที่ลูกแม่รอดชีวิตมาได้เพราะหลวงปู่ทวดที่ลูกใส่คล้องคออยู่ตลอดเวลาค่ะ

ซุ่มสี่ซุ่มห้านะ บานมันว่าเป็นสั่นตัวบานเขาเปิดประตูมาเขาใส่เลยตัวบานหมออย่างเป็นเป็นเย็นเนี่ยเพิ่นสิเอาไปอัน
ล้างล้างแผลมันว่าย่านกระดูกย่านกระโหลกเล่า บาดเพิ่นสิไปแทงหัวออกแล้วเพิ่นกระเทียน เพิ่นกระสิล้างแผลเบิ่งตัวว่าไม่เสียไม่เฮ็ดกันกระสุนนี่ยัง
คุณแม่ แม่ยังกำลังใจดี
คงพูดเพราะว่าผ่อนคลายที่ลูกชายปลอดภัยแล้ว
แต่แม่คงภูมิใจแหละที่ลูกชายเป็นตำรวจปราบรามยาเสพติด
นะคะ
คุณผู้ชมคะทางผู้บังคับบัญชาก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจ
แผลที่ถูกยิงแล้วก็ต้องพักฟื้นก่อนจะกลับบ้านได้

ดาบตำรวจสมศักดิ์ก็เล่านาทีที่เกิดเหตุให้ฟัง
ว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าคนร้ายมีอาวุธหรือเปล่า
คือรถติดฟิล์มดำเลยค่ะคือมองไม่เห็นอะไรในรถ
ตอนที่เรียกให้ออกมากลายเป็นว่าถูกยิงมาไม่ต่ำกว่าห้านัดนะคะ
พอรู้ว่าทุกคนปลอดภัยตำรวจปลอดภัย
ไม่มีตัวประกันไม่มีเด็กหรือผู้หญิงอยู่ในรถ
ก็โล่งใจเขาบอกว่าเขาไม่ยิงตอบโต้เพราะลังเล
ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในรถหรือเปล่า
เขากลัวว่าจะมีตัวประกันมีเด็กมีผู้หญิงเลยไม่ยิงใส่ ครับ
ก็นึกถึงครอบครัวไงคะเขาบอกว่าโอ้โหถ้ามีเด็กมีผู้หญิงอยู่ในรถเนี่ย
เขาก็นึกถึงเขาเขาเองก็มีลูกชายสิบเอ็ดเดือนไง
ใจเขาใจเราก็เลยไม่กล้ายิงไม่กล้าทำอะไรรุนแรง
ก็เลยเชื่อว่าที่ครั้งนี้รอดตายมาได้ก็คือ
ตนเองมีจิตใจดีนะคะสองก็คือหลวงปู่ทวด
เนื้อว่านรุ่นที่ด้านหลังมีสัญลักษณ์สกของสมเด็จพระบรมราชินีนาถรัชกาลที่เก้า
ห้อยคอคุ้มภัยให้ปลอดภัยนะคะ
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่ากระสุนที่ยิงจากปืนเถื่อนนะคะ
มันไม่มีร่องเกลียวแบบมาตรฐานมันเป็นปืนเถื่อน
กระสุนมันเลยไม่แรงก็เลยถากไปแบบนี้นะคะ
ข้างหลังครับ ข้างหลังทางฝั่งซ้าย เดินเดินเดินเข้าไป เราจะเข้าไปควบคุมตัวนะครับ เสียงปืนก็ดังขึ้นปั้งปั้งปั้งปั้ง ก็โดดเลยครับ อืม ตอนนั้นเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเขามีอาวุธปืนหรือไม่หรือเราไม่ได้ไม่ได้คิดคาดคิดว่าเขาจะกล้ายิงออกมา ไม่รู้ครับว่ามีอาวุธปืนแต่คาดว่าน่าจะมีแต่ไม่กล้าสวนเข้าไปเพราะว่าแต่ละเคส
คือบางเคสก็มีรับจ้างขนกลัวเจอผู้หญิงนั่งด้วย
ตัวอะไรด้วยปกติที่ส่วนมากจะเป็นรับจ้าง